คุณผู้ชมคะเรื่องนี้คดีนี้ต้องตามความคืบหน้าแล้วมันจะแบ่งเป็นสองเรื่องนะคะ
มีเรื่องทางคดีแล้วเรื่องแทรกขึ้นมาที่มันเป็นเรื่องสำคัญเหตุการณ์ที่บุรีรำที่ลูกชายแทงคอพ่อ
พ่อเสียชีวิตลากศพไปแล้วก็ไปทิ้งอยู่ข้างทางอำพรางว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ ครับ
ลูกชายก็บอกว่าไม่ขอโทษแล้วก็ไม่อยากจะประกันตัวด้วยอะไรด้วย
แต่สิ่งที่มันข้างเคียงเป็นเรื่องที่แทรกเข้ามามันน่าตกใจเหมือนกันเนอะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะพี่อุ๋ยที่เราเล่าข่าวไป
มาเรียกรับเงินจากญาติของผู้เสียชีวิตบอกมีค่าชันสูตรศพ แปดพัน บาท
เขาก็โอนไปแล้วบอกมีค่านำศพออกมาอีกหมื่นนึง
ดีนะที่นักข่าวรู้สึกเอ๊ะมันผิดสังเกตก็เลยท้วงไปว่า
หลอกหรือเปล่าเนี่ย มันหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ยครับ
ก็ยังไม่ทันได้โอนไอ้อีกหนึ่งหมื่นบาททำไมมันหลอกกันแบบนี้ อื
เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจริงจริงอะค่ะโรงพยาบาลประโคนชัย
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำประชุมด่วนเลยค่ะ กรณีที่นางสาวนิลุบล
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่แผนกเวชกิจฉุกเฉินเรียกรับเงินจากญาติของนายเขมาโสเพียร
ผู้เสียชีวิตนะคะว่าต้องจ่ายค่าชนะสูตร
เป็นการตายผิดธรรมชาติเขาก็หลงเชื่อโอนไปแปดพัน
พอถูกจับได้ก็โอนเงินคืนเนี่ยนะคะ แต่มันแค่โอนเงินคืนมันไม่ใช่จบแค่นี้ใช่ไหมคุณผู้ชม
มันก็ต้องโอ้โหต้องดำเนินการเอาผิดอะ
ทีนี้ค่ะก็มีการประชุมพอประชุมเสร็จค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประโคนชัยก็ออกมาบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่คนนี้ทำเป็นครั้งแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หลอกลวงหลอกเอาเงินจากญาติของผู้เสียชีวิตที่เขาสูญเสียที่เขาเศร้าอยู่แล้วเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงิน จะนำเงินไปรักษาพ่อ
แต่หลังจากนั้นก็โอนเงินคืนให้
ตอนนี้เครียดมากเจ้าหน้าที่คนนี้ที่ไปหลอกเอาเงินจากญาติของผู้เสียชีวิตเครียดมาก
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลจะส่งเรื่องไปสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ

ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตเขาได้เงินคืนมาแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร คือที่ที่ดูเนี่ยยังยังเป็นครั้งแรกที่ถาม
ที่จริงเมื่อกี้อะค่ะค่ะ ยังยังไม่มีเลยค่ะค่ะ ก็ก็เครียดสูงอยู่ค่ะค่ะ ยังไม่ได้ชักโยงไปที่ใคร แล้วอาการเขาเป็นยังไงบ้างเครียดไหม อืม เขาเขาทำไปด้วยเหตุผลอะไรคะท่านผอ มีปัญหาอะไรกัน ก็เหมือนมีเรื่องจะไปต้องใช้เงินอะไรประมาณนี้ค่ะก็ รู้เท่าไม่ถึงการคิดว่า อืม

ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่มีนะคะที่ถามดูไม่มีค่ะ
วันนี้นะคะเรื่องทางคดีตำรวจก็นำตัวลูกที่ฆ่าพ่อไปฝากขังอะค่ะ
นายชัชวานโสเพียรหรือปู่
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ
ตอนที่เจ้าหน้าที่นำตัวลงมาเนี่ยนะคะ
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราก็พยายามจะไปสอบถาม
ในปูคือคุณผู้ชมดูหน้าเขานะเขานิ่งมาก
เฉยนิ่งไม่ได้มีทีท่าว่าจะ
จะแสดงความรู้สึกเสียอกเสียใจอะไรอะค่ะ อืม
แล้วก็ยอมรับกับทีมข่าวว่าเขาเครียดสะสมเครียดตั้งแต่เด็ก
พ่อไม่เคยดูแลพ่อชอบดุชอบด่า
แต่วันเกิดเหตุเขาก็อ้างว่าพ่อเมาเขาอ้างนะ
เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะอ้างว่าพ่อเมามา
แล้วก็นั่งดูทีวีอยู่ไม่ได้ตั้งใจจะวางแผนฆ่าพ่ออะไรเลย
พ่อเมาแล้วมาทำร้ายเขา เขาก็เลยเอามีดแทงพ่อ
พ่อก็สู้กลับ พอฆ่าพ่อเสร็จก็เอาไม้ถูมาถูเลือด
เช็ดเลือดในบ้าน เอาศพพ่อไปทิ้งอำพรางทำเป็นเหมือนอุบัติเหตุ
รถล้มอะไรแบบนี้ไม่อยากให้ศพอยู่ในบ้านค่ะ
ตอนนั้นไม่คิดว่าคนจะรู้ว่าเขาเอาศพไปทิ้งด้วยนะ
เขาบอกเขาไม่ได้หลอนยานะคะเขาไม่ได้เมาค่ะ
ไม่ได้เสพยาด้วยผลตรวจร่างกายก็ไม่มีสารเสพติดจริงค่ะคุณผู้ชม
แต่เหมือนกับกินยาเกี่ยวกับรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทอยู่ด้วย ครับ
ทีมข่าวเราก็พยายามจะถามแบบย้ำหลายรอบมาก
เป็นสิบรอบเลยก็ว่าได้ว่าสำนึกไหมเสียใจไหมอยากขอโทษพ่อไหม เออ
เขาตอบว่ายังไงรู้ไหมคะเขาบอกว่าเขาไม่เสียใจเลย
ไม่ขอโทษพ่อด้วยไม่ขอโทษพี่น้องหรือญาติคนอื่นๆด้วย
นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วไม่รักพ่อเหรอ รักพ่อไหมเนี่ย อืม
เขาบอกว่าไม่ได้รักพ่อ แล้วไม่ต้องมีใครมาประกันตัวเขาด้วยค่ะ
โทษถามอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้าห้องขังคิดจะขอโทษพ่อไหม
ไม่รู้ไม่ต้องก็ได้
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะทำพ่อไหมถ้าย้อน
กลับไปได้เนี่ยจะทำจะฆ่าพ่อไหมไม่รู้
ไม่รู้ครับเครียดใช่ไหมหรือว่าไงไม่เครียดครับ
เครียดเสียใจไหมไม่ครับ

ยังอยากให้ญาติมาประกันตัวไหมคะ

ไม่ครับ

ที่เป็นผู้ก่อเหตุฆ่าพ่อค่ะ

บอกว่าตอนนี้ทางครอบครัวยังไม่ได้รับเงินคืน
จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประโคนชัย

น้องชายคนนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุคนนี้
เริ่มมีอาการผิดปกติหลังจากไปเกณฑ์ทหาร
เพราะว่าไม่ได้รับยารักษาอาการทางจิตทางประสาท

พ่อถึงขั้นต้องยกมือไหว้นะคะ

สามวันก่อนพ่อบอกว่าน้องชาย

เอามีดมาถูประตูหน้าห้อง

หนีทางหน้าต่าง

กำจัดน้องชายทิ้ง ครับ

พูดไปเพราะโกรธใครจะไปทำแบบนั้น

อยากจะแยกน้องชายออกไปก็เท่านั้นค่ะ
แค่โมโหพูดไปเฉยใช่ใช่ใช่ใช่ใช่

แต่ใจลึกนี่ก็อีกหนึ่ง
อีกใจหนึ่งก็สงสารคนเป็น
อีกใจหนึ่งก็สงสารคนตาย